โอ้มาถึงที่เลยแม่พนักงานสกระต่ายของเราน่ารักมาก
กำลังกวนมะม่วงเลยนะคะคุณผู้ชม อรุณสวัสดิ์ค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวรายงานตัวแล้วนะคะวันนี้ค่ะหลายพื้นที่นะคะ
ที่จะต้องเจอกับฝนฟ้าขนองที่จะตกลงมาแม้จะไม่หนักมากนัก
แต่ก็ทำให้เกิดความเสียหายได้หลายพื้นที่นะคะ
ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมกันจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
สังเกตนะคะพื้นที่ที่มีสีเขียวนะคะจนไปถึงสีเหลืองสีส้มสีแดง
นั่นคือบริเวณที่จะมีฝนตกนะคะแน่นอนว่าแถบภาคอีสานยังคงเป็นพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลนั้นอยู่
เนื่องมาจากว่าบริเวณตอนบนของประเทศอย่างภาคเหนือนะคะ
ปกคลุมอยู่ทำให้บริเวณนั้นร้อนจัดลมไม่พัดเข้าพัดไป
ไม่ถึงมันก็อยู่แค่ขอบก็คือเส้น หนึ่งพันแปด เส้น หนึ่งพันสิบ นะคะ
บริเวณนี้แหละค่ะที่จะมีฝนตกเยอะ
แต่ทางภาคเหนือเห็นไหมคะสีแดงจัดแบบนี้คืออากาศร้อน
อุณหภูมิจะสูงไปถึงสักสี่สิบสี่สิบเอ็ดจนถึงสี่สิบสององศาเซลเซียสเลยก็ว่าได้
แต่อย่าเพิ่งตกออกตกใจไปว่าฉันจะไม่ได้ฝนเลยหรือเปล่า
เดี๋ยวสักวันที่เก้าเป็นต้นไปทางภาคเหนือก็จะเริ่มได้รับฝนแล้วนะคะ
แต่ช่วงนี้แถบอีสานตอนล่างอีสานตอนบน
แล้วก็เป็นแนวรอยต่อของภาคตะวันออกเตรียมรับฝนได้เลยนะคะ
ไปดูการคาดการณ์รายวันกันค่ะ
วันนี้ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ
ส่วนภาคอีสานนั้นอากาศร้อนถึงร้อนจัด
แต่ว่าด้วยลมที่พัดมาปะทะกับอากาศร้อน
จึงทำให้เกิดฝนฟ้าขนองได้ในหลายจังหวัดค่ะ
ส่วนภาคกลางเช่นกันนะคะที่จะมีอากาศร้อนและร้อนจัด
โอกาสเกิดฝนเบาบางแล้วก็เกิดขึ้นได้ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
ขณะที่ภาคตะวันออกจะมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อย
แถบนครนายกปราจีนบุรีสะแก้วค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน
นั้นยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้ร้อยละยี่สิบของพื้นที่
โดยเฉพาะแถบตอนล่างของภาคอย่างกระบีตรังและสตูน
ส่วนฝั่งอ่าวไทยก็จะเป็นแถบจังหวัดเพชรชบุรีประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะคะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลระยะนี้ยังอากาศร้อนค่ะ
แต่ก็อาจจะมีโอกาสเกิดฝนได้
เพราะว่าในช่วงบ่ายนั้นความร้อนสะสมมีลมจากทะเลพัดขึ้นมา

ส่วนเรื่องของฝุ่นควันในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเบาบาง
ขณะที่ต้องเฝ้ากังวลเป็นห่วงบรรยาย
ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่แถบภาคเหนือกันด้วยนะคะ
แต่ถ้าหากว่าใครรู้สึกว่ามันทุกข์แบบนี้
อยากจะหาอะไรทานผลไม้หน้าร้อนอย่างมะม่วง

ช่วงนี้ออกมาเยอะอาจจะต้องทำเป็นมะม่วงกวนแบบนี้ก็ได้นะคะ
เดี๋ยวดิฉันไปช่วยเขากวนก่อนแล้วกันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ